กราวบุรีรำฮะรอบนี้ซวยจริงๆฮะซวยคือเจ้าของฟาร์มไก่ชนชีวิตหมองหม่นมาก
อยู่ดีหมาเพื่อนบ้านวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้มาไล่ฟัดกัดไก่ตาย
ตายเป็นเบื่อฮะรอบล่าสุดเนี่ยน่าจะสิบกว่าตัวรอบก่อนรอบก่อนรอบก่อนและรอบก่อน
เจอมาแล้วหลายรอบครับเป็นร้อยตัวแล้ว เป็นเบือ ตายตายเป็นเบือเลย
อายุยี่สิบหกปีเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชนชื่อฟาร์มเท่มาก
มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยเพชรอานนท์พม่าแข้งคมอยู่ที่สตึก
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เจอหมาเพื่อนบ้านไหนผู้ต้องหา
หาไม่เจอมันกัดเสร็จมันไม่กินด้วยนะมันกัดให้ตายเล่น
แล้วมันก็หายไปแล้วมันก็กลับมาใหม่ฮะกลับมาใหม่มากัดแล้วเนี่ย
น่าจะร้อยกว่าตัวเห็นจะได้เสียหายหลายแสนเพราะไก่ชนที่นี่
มีหลายขนาดมีหลายขนาดมีหลายพิกัดฮะห้าร้อยก็มีหมื่นห้าก็มา
และตัวที่ตายส่วนใหญ่ไอ้ตัวที่ตายก่อนเนี่ยหลักหมื่นทั้งนั้นเลย
แสบสันเหลือหลายครับถึงขั้นก่อนหน้านั้นไม่อยากมีเรื่องกับเพื่อนบ้าน
ให้เมียลาออกจากบ้านแล้วเอ้ยเมียลาออกจากงาน เมียลาออกจากงานมาเฝ้าไก่ชน โอ้โห
คือคนมันจะมาเฝ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไง
วันเวลาไหนที่เมียเผลอหลับบ้างก็กลางวันกลางคืนก็มี
ไอ้หมาบ้านหมาบ้านเพื่อนบ้านฮะบุกมาขย่ำไก่ชนตายเป็นเบือน
นี่คือล่าสุดเอาไม่แจ้งตำรวจอะแจ้งตำรวจแล้วแต่ตำรวจในพื้นที่สถึก
ไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆเลยเดี๋ยวฟังจากพี่อานนท์ จะให้ เจ้าหน้าที่เขาช่วยยังไง อยากให้เจ้าของเขา
แบบว่ามารับผิดชอบแบบว่าช่วยขังหมาไว้ก็ได้ครับ เพราะว่าผมไม่อยากเอาอะไรอยู่แล้วครับ อ๋อ คือว่าไปบอกเจ้าของเขาเขาก็แบบว่า
ปฏิเสธมาเถียงผมก็เลยไม่อยากจะพูดไม่อยากอะไรเลยครับ อันเก่าเราก็ ครับอันเก่าก็ไปแจ้งความไว้ก็ไม่ไม่เห็นเป็นไรไม่ไม่เห็นมีอะไรออกมา ไม่คืบหน้าเลย ไม่คืบหน้า ตอนนี้ที่ลำบากคือรับปากพวกเซียนไก่ไว้แล้ว รับปากรับเงินมัดจำมาแล้ว

แต่ตอนนี้ไม่มีสินค้าไม่มีไก่ชนจะให้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
หวังว่าเจ้าของเจ้าของหมานะเห็นข่าวนี้เนี่ยช่วยมาชดใช้ค่าเสียหายด้วย

ถ้าเขาจะชดใช้มันก็น่าจะมีการชดใช้ตั้งแต่ห้าศพแรกแล้ว
นี่ทะลุร้อยตัวไปแล้วฮะ